ที่ที่อยู่ปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือฝนตกเยอะหน่อย
แปลงเกิดขึ้นแน่นอนครับอีสานยังคงได้สัมผัส

ฝนจะเริ่มกลับมาตกอีกครั้ง

ที่จะกลับมาตกนั้นจะเป็นฝนที่ตกปล่อยตกไปเรื่อยนะครับ
ไม่เหมือนฝนที่เกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา

เกิดอะไรขึ้นสภาพอากาศหลังจากนี้ในวันพรุ่งนี้

ปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญเนี่ยนะครับ

แต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยนะครับ
ถือว่าลงมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้จะค่อยอ่อนกำลังลงไปครับ

ก่อนหน้านี้ลงมาจนถึงบริเวณตอนกลางประเทศนะครับ
การอ่อนกำลังกลับไปแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็ทำให้ความชื้นเข้ามาปกคลุม

ฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นในบริเวณตอนกลางนะครับ

หลังจากนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่
อากาศเย็นถอยร่นกลับไปนะครับ
กลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะทำให้ที่ดัน
ขึ้นไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างประเทศจีน
ฝนก็จะค่อยหายไปหลังจากนี้นะครับ

อย่างที่บอกแล้วครับว่าสิ่งที่เข้ามาทดแทนความเย็นที่
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะค่อยอ่อนกำลังเนี่ยนะครับ

อบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุม
ความชื้นเหล่านี้มาเจอกับความเย็น
ถึงแม้ว่าจะไม่เย็นเหมือนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ก็จะมีการก่อตัวกลายเป็นหมอกเกิดขึ้น
นี่คือหมอกที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านี้นะครับ

วันพรุ่งนี้มีจุดไหนบ้างต้องระวังสถานการณ์ฝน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
ยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่อง
จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ
จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาวแพร่น่าน
ตรดิษฐสุโขทัยพิสุนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ
อีสานก็มีแถวน้องคายน้องบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมินะครับ
ส่วนภาคกลางครับก็มีที่นครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์ลบบุรีสละบุรี
ภาคตะวันออกมีนครนายกกับปราจีนบุรีนะครับ
ฝั่งอันดามันครับพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง

อย่างที่บอกแล้วครับว่าฝนจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าจะไม่ตกเป็นฝนฟ้าขนอง
เตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่งนะครับฝนฟ้าขนองมาแน่

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ